เนื้อเสียงของคุณโจ้กับเพลงนี้ผมว่า

เสียงเนี่ยไม่ไม่ได้คมคายชัดเจน

แต่ว่าถ่ายทอดอารมณ์ได้ดี
หากมีใครคนนั้น
เขาทำใจเธอให้เปลี่ยน
เปลี่ยนแปลไป จากใจ
เพราะใจเธอทำให้เศร้า
ฝากความจริง ฝากไปของใจใครคนหนึ่ง
คอยคะนึงรำพึงแต่เธอ
หากไปดีมีรัก รักจงมั่นคงแน่นอน
หากคลายคลอนจากลา น้ำตาฉันคงล้นเอ่
บอกความจริงเถิดนาฉันมาเอาใจเพียงเธอ
คอยพบเจอละเมอเมื่อหา
หากวันนี้เขาคงทำเธอผิดหวัง
หากวันนั้นฉันยังมีชีวิตอยู่
จะดูแลปลอบใจ
ให้เธอลืมความหลัง
ใจฉันยังรอเธอไม่ห่าง
จดจำคำคำนี้
ฉันมีคำเดียวที่บอก
ออกจากใจ ฝากกาย
มิคลายดวงใจให้วันจะรอคอย
แต่เธอรักเธอเธอคงมั่น
คอยนับวันให้เธอกลับมา
หากวันนี้เขาคงทำเธอผิดหวัง
หากวันนั้นฉันยังมีชีวิตอยู่
จะดูแล ปลอบใจ
ให้เธอลืมความหลัง
ใจฉันยังรอเธอไม่ห่าง
จดจำคำคำนี้
ฉันมีคำเดียวที่บอก
ออกจากใจ ฝากกาย
มีคลายดวงใจให้หวั่น

แต่เธอรักเธอเธอคงมั่น
คอยนับวันให้เธอกลับมา

รักเธอเธอคงมั่น
คอยนับวันให้เธอกลับมา

วันนี้ผลงานของคุณคือ
เอาละครับคะแนนร้องข้ามรุ่น ยี่สิบ คะแนน

เขาต้องการอีก หนึ่งร้อยแปดสิบ คะแนน

เฮ้ย สนิทกันนี่หว่าให้ผ่านอะไร

เสียงเนี่ยไม่ได้มีพลังอะไรมาก

ตอนต่ำมีบางช่วงที่มันลงต่ำได้ไม่สุด

ไอ้โน้ตตัวสูงสุดพลังก็จะไม่สุด
และผลก็คือ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ดีใจด้วยนะครับผม

ได้เพิ่มอีกสองร้อยหนึ่งคะแนน
จากกรรมการครับเป็น สองร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ